ปฐุมธานีมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนรถบรรทุก
ก่อนจะพุ่งข้ามคูน้ำไปชนต้นไม้ถลายไปจอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ส่วนคนขับรอดตายปฏิหารติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ซึ่งสภาพรถด้านหน้าพังยับเยินภายในรถพบคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ห่างออกไปพบรถบรรทุกจอดอยู่บนถนนสายธัญบุรีวังน้อย
โดยมีเศษชิ้นส่วนรถกระบะตกอยู่ด้วย
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกกำลังมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถกระบาดที่ขับตามหลังสายไปมาแล้วชนท้ายรถบรรทุกก่อนจะเสียหลักตกลงข้างทาง
จากนั้นพุ่งข้ามคูน้ำไปชนกับต้นไม้แล้วตรงไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังดังกล่าว
เพราะดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

หลังเกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักแหกโค้งชนราวสะพานข้ามแม่น้ำคำ
ถนนสายเชียงแสนเชียงของในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ด้านข้างของรถเก๋งชนอัดกับราวสะพานวิดตกลงไปด้านล่างซึ่งมีความสูงประมาณสิบเมตร
ต้องใช้รถดึงไว้ไม่ให้รถเก๋งตกลงไปด้านล่าง
ภายในรถพบนางสาวพัชราพรใจประเสริฐอายุสามสิบเอ็ดปีคนขับหมดสติคาพวงมาลัย
ส่วนลูกชายวัยสี่ขวบได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ที่พักเท้า
เพราะดีที่ขณะเกิดเหตุมีทีมแพทย์โรงพยาบาลเชียงแสน
ขับรถผ่านมาพอดีจึงรีบเข้าช่วยเหลือนำตัวสองแม่ลูกส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านในพื้นที่ต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าถนนช่วงก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำคำเป็นทางโค้ง
ซึ่งถนนถูกออกแบบไม่รับกับสะพานจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถบรรทุกหกล้อชนป้ายบอกทางขนาดใหญ่
หน้าปั๊มน้ำมันบนถนนกาญจนาพิเศษในพื้นที่หมู่สิบตะบนบางรักพัฒนา
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี มุ่งหน้าถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
ทำให้ป้ายขนาดใหญ่ความยาว ยี่สิบ เมตร ล้มลงมาขวางถนนในช่องทางคู่ขนาน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกคันนี้
กำลังนำสินค้าของใช้เบตเตอร์เล็ตไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดลบบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับได้ยินเสียงคล้ายยางระเบิดดังมาจากด้านหลัง
ก่อนที่รถจะเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์เกาะกลางถนน
และชนเสาป้ายบอกทางจนล้มลงได้รับความเสียหาย
ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะชนป้ายบอกทางจนคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
แล้วมีรถจักรยานยนต์อีกคันที่มีชายสองคนขี่สวนมาชนซ้ำเข้าที่ศีรษะอย่างจังจนแน่นิ่งไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกทางเข้าวัดดงตาลถนนบางลี่วัดป่าในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีทำให้นายสมศักดิ์เติมวัฒนพงศ์อายุ หกสิบสอง ปี
เจ้าของร้านไดนาโมเสียชีวิตคาที่ ศีรษะมีบาดแผลฉกรรจ์เลือดไหลนองพื้นถนน
ส่วนรถจักรยานยนต์คู่กรณีเร่งเครื่องหลบหนีไปก่อนที่ตำรวจจะตามจับกุมคนขับขี่ได้ที่บ้านพัก
จึงนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถตู้โดยสารที่อยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
หลังพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอ้อยบนถนนพหลโยธินในพื้นที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ภายในรถพบแรงงานพม่าเสียชีวิตหนึ่งศพและได้รับบาดเจ็บอีกหกคน
จึงช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่สอบปากคำนายหัสวัสดิ์เลิศล้ำทัศนารัฐอายุ สี่สิบแปด ปี
คนขับรถตู้ทราบว่ารับแรงงานพม่ามาจากกรุงเทพ
และกำลังไปส่งที่ด่านชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
จึงพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอ้อยที่ขับอยู่ด้านหน้าอย่างจัง
ซึ่งบริเวณท้ายรถบรรทุกอ้อยมีป้ายและสัญญาณไฟเตือนเอาไว้อย่างชัดเจน